เหตุสลดเกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะคะที่บอกว่าเป็นเหตุสลดเพราะว่าผู้ชายคนหนึ่งนะคะปกติแล้วเขาจะอาศัยอยู่ที่บ้านคนเดียวนะแต่บ้านรอบๆเนี่ยเป็นบ้านญาติหมดเลยนะคะและก็มักจะไปรับประทานอาหารด้วยกันเสมอแต่มีอยู่วันหนึ่งค่ะไม่ไปทานข้าวญาติก็ออกตามหาสรุปสุดท้ายไปเจอกลายเป็นศพถูกไฟฟ้าช็อตอยู่ที่หน้าบ้านนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าบ้านหลังหนึ่งในตำบลนาโพอำเภอทุ่งสงค่ะผู้เสียชีวิตทราบชื่อนายสนธยาชูบัวทองอายุ
อยู่หน้าบ้านเท้าพาดพื้นดินที่มือมีรอยไหม้คล้ายถูกไฟช็อตตรวจสอบศพไม่พบบาดแผลการถูกทำร้ายค่ะญาติไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต หลังเจ้าหน้าที่ชันสูตรพลิกศพก็มอบให้ญาติบำเพ็ญกุศลต่อไปนะคะ จากการสอบสวนญาติญาติทราบว่านายสนธยาผู้ตายเป็นคนรักสันโดษอาศัยอยู่ในบ้าน

ไปที่โรงรับซื้อน้ำยางพาราอยู่ที่หน้าบ้านนู้น มีการพาดสายไฟผ่านกระท่อม
ตรวจสอบสายไฟที่พาดเสาและคานเหล็กของกระท่อมพบว่าจุดนี้มันเก่า
เปลือกสายไฟเปลือยหลายจุด อาจจะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้ารั่ว
รั่วจากสายไฟต่อลงมาที่เสาซึ่งเป็นเหล็กเนี่ยนะคะ และรั่วขณะที่นายสนธยานั่งอยู่หน้ากระท่อม
จนทำให้นายสนทยาเสียชีวิตเพราะฉะนั้นแล้วระมัดระวังนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของสายไฟตรวจสอบสภาพเสมอค่ะ